ใบตองจะพาไปดูผู้หญิงคนหนึ่งเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะที่จังหวัดกำแพงเพชรเขาทำกล้วยแดดดีส่งขายบอกเลยว่าโกอินเตอร์เลยจ้า
ตามมาดูของดีกันที่นี่เลยบริษัทสุภโชคโภคทรัพย์พาณิชย์จำกัดโอ้โหชื่อดีจริง
อยู่หมู่แปดตำบลวังแขมอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
คุณปัธมพรปานสุดหรือว่าคุณก๊อฟอายุสามสิบแปดปี
เป็นเจ้าของบริษัทผลิตกล้วยแดดดีกล้วยตากโอท็อปห้าดาว
แบรนด์ดังติดตลาดวางขายตามห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อโมเดิร์นเทรด
ร้านของฝากทั่วไทยแล้วจ้ะ
คุณก๊อฟบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ก่อนที่บ้านนี้เคยปลูกกล้วยเอาไว้เมื่อก่อนที่บ้านปลูกกล้วยไว้ห้าสิบไร่
แล้วเจอกับวิกฤตกล้วยล้นตลาดตอนนั้นราคาตกฮวบเลยคุณ
ครอบครัวก็เลยพากันหาทางออก
สุดท้ายจบที่การทำกล้วยตากภายใต้นวัตกรรมพาราโบราโดม
จากนั้นเธอก็เริ่มเข้ามาดูแลเรื่องของการผลิตเอง
โดยเฉพาะรสชาติและรูปแบบของกล้วยตากก็คือทำให้มันทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีการออกแบบบรรจุภัณฑ์
การออกแบบบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันจะช่วยยืดอายุผลิตภัณฑ์ให้สามารถเก็บรักษาเอาไว้ได้นานยิ่งขึ้นด้วย
แล้วก็ยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้าได้อีกด้วยนะคะ
กล่องที่ออกแบบมาเนี่ยจะมีความสวยงามน่ารักน่าสนใจ
แล้วเนี่ยเขาจะซีนมาเป็นแบบชิ้นแบบนี้
เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเขาด้วยเปิดขายทั้งออนไลน์นะคะใน Facebook ใน ไลน์ TikTok บอกเลยว่าออนไลน์ก็มีออฟไลน์ก็มีหน้าร้านมีวางจำหน่ายทั่วไทยอย่างที่บอกไปและของเขาดีมีมาตรฐานอย.และฮาลาลสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ